ตามความคืบหน้าเหตุนี้กันหน่อยนะครับ
กรณีที่มีเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดเดือนถูกทิ้งไว้ริมทาง
แล้วก็มีเสื้อพลั่งเสื้อผ้ารวมถึงมีกระดาษที่เขียน
บอกว่าแม่ยินยอมให้คนเอาไปเลี้ยงเลย

แต่ว่าตำรวจก็ต้องตามหาตัวแม่แท้ที่เอาเด็กมาทิ้งนะครับ
ปรากฏว่าสามารถควบคุมตัวแม่แท้ที่เอาเด็กมาทิ้งได้แล้วนะฮะ
ก็คือนางสาวบีนามสมมุติแล้วกันนะฮะ
ถูกตำรวจสนทุ่งสองห้อง
ควบคุมตัวได้ที่บริเวณแฟลต์ด้านหลังสำนักงานปปศ.
ทุ่งสองห้องซอยวิภาวดีรังสิตยี่สิบห้า
แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นำตัวลูกน้อยวัยเพียงสิบเอ็ดเดือน
ทิ้งริมคลองที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนมาพบมาเจอแล้วก็มาเจอผู้เป็นแม่นี้ด้วยแหละนะ
ให้แม่เขียนกระดาษไว้เลยว่าคุณจะทิ้งลูกใช่ไหม
งั้นคุณต้องยินยอมให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงนะอะไรแบบนี้นะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจเนี่ยก็ประสานทางด้านผู้กำกับการสภบางบัวทองท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ให้มารับตัวของนางสาวบีที่ถูกควบคุมตัวเพื่อไปสอบสวนครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามความรู้สึกของนางสาวบี
ซึ่งเธอยังอยู่ในอาการคล้ายคนเมาเลยนะคุณนะ
คือไม่แน่ใจว่าเมาสุราหรือว่าเมายาเสพติด
ซึ่งเรื่องนี้เธอยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเหล้า

บอกสาเหตุที่ต้องนำลูกไปทิ้งเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
บอกว่ารู้สึกแย่ก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะที่ทิ้งลูก
เพราะว่าตกเป็นแม่ใจร้ายตามข่าว
แต่ทีนี้เธอบอกว่าเธอไม่มีความเป็นแม่
คือไม่สามารถจะเลี้ยงลูกได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาไปทิ้ง
เพราะเธอทั้งดื่มเหล้าแล้วก็เสพยานะครับ
สาเหตุที่ทิ้งไปเพราะอะไรดูแลไม่ไหวหรือว่ายังไง ไม่ใช่ดูแลไม่ไหวแล้วค่ะคือแบบหนู หนู ไม่ไม่มีความ เป็นแม่ ดีกว่าค่ะง่าย คือไม่ไม่ดูแลลูกแล้วไม่
พลาดออกมาออกมาจากความผิดพลาดหรืออะไรยังไง นั่นแหละค่ะมันเกิดจากเหตุการณ์ที่แบบหลายอย่างคือทะเลาะกับเพื่อนแบบแล้วก็แบบง้องแง้งกับแฟนทางบ้าน มีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วเราก็เป็นคนที่แบบเมาแล้วก็แบบ ทั้งเมาทั้งเล่นยาทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีอารมณ์ที่แบบว่า ขาดสติอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีไม่ทำร้ายเขาจนถึงขั้นนอนโรงพยาบาลก็ดีขนาดไหนแล้ว อืม เออ
งุ้งงิ้งกับแฟนแล้วก็อะไรอีกนะเสพยาแล้วก็ดื่มเหล้านี่

ทำร้ายก็ดีแค่ไหนแล้วอะไรเนี่ยนะฮะโอ้โห
ทีนี้ตำรวจนะฮะนำตัวนางสาวบีเนี่ย
ไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
ก็พบว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายแล้วครับ
ก็ต้องแจ้งข้อหามีสารเสพติดในร่างกาย
และข้อหาทอดทิ้งเด็กซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงสุดสามปี
คุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ถ้าถามว่าเธอยอมรับความผิดไหมเธอก็ยอมรับนะ
บอกจะควบคุมตัวเธอจะคุมขังเธอก็ยอมนะฮะ